ส่วนท่าทีของนายยกรัฐมนตรีหลังจากที่เมื่อวาน
ก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับกรณีที่พักพลังประชารัฐเนี่ย
ในการที่จะเสนอชื่อเป็นนายยกรัฐมนตรี
วันนี้ท่าทีของท่านนายกเป็นอย่างไรนะครับติดตามการรายงานสดจากผู้สื่อข่าวของเราคุณสิริวัณรักษัตริย์นะครับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจาก
ทำเนียบรัฐบาลครับเชิญครับ นอกจากวันนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเตรียมที่จะพิจารณามาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะมาตรการช็อปช่วยชาติที่จะช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้นะคะ
วันนี้ก็มีบรรยากาศที่ธรรมเนียบรัฐบาลก็มีหลายคณะมาพบ
นายกรัฐมนตรีเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศก่อนกัน

โดยก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้นำคณะเข้าพบ
นายกรัฐมนตรีเพื่อประชาสัมพันธ์กิจกรรมเดินรณรงค์คนรักคลองไม่ทิ้งไม่เท
ทุ่มทำความดีเพื่อบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
บรมนาถบพิตรค่ะพร้อมกันนี้ค่ะพลเอกประยุทธ์ยังได้เยี่ยมชม
ซุ้มการจัดแสดงเสื้อพระราชทาน อุ่นไอรักคลายความหนาวสายน้ำแห่งรัตนโกสินทร์
ซึ่งทางสำนักประหลัดสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดรับจองสำหรับเสื้อโปโลค่ะ
ในราคาตัวละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ และเสื้อยืดคอกลมในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
ขณะที่พลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะก็ได้มีการกล่าวถึงความพร้อมในการจัดกิจกรรม
ไบร์ทอุ่นไอรักสายน้ำแห่งรัตนโกสินทร์ว่าขณะนี้ค่ะทั่วประเทศมีความพร้อมทั้งเรื่องสถานที่
และความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆค่ะยอดผู้สมัครเข้าร่วมกิจกรรมก็มากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาค่ะ
รวมไปถึงการแจกสิ่งของพระราชทานก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยส่วนการซ้อมใหญ่เมื่อวันที่สองธันวาคมที่ผ่านมา
ก็ไม่พบปัญหาใดๆไปฟังเสียงของพลเอกอนุพลพูดถึงเรื่องนี้กันค่ะ แจกเสื้อพระราชทาน ก็เรียบร้อยดีนะในขณะนี้ทุกคนก็รอวันเป็นมงคล ส่วนในพื้นที่กรุงเทพมหานครนั้น ในส่วนของกระทรวงมหา
ไทยก็ในส่วนเกี่ยวข้องก็ดำเนินการไปเรียบร้อย ในวันปฏิบัติงานจริงก็คงจะมีส่วนร่วมในการที่จะรับ register นะครับคนที่คนสมัครไว้เนี่ยเราก็มีระบบ
จากนี้ค่ะก็จะมีการเตรียมเสนอแจกซิมโทรศัพท์มือถือ
ให้แก่ผู้มีรายได้น้อยได้ใช้อินเตอร์เน็ตฟรี
เพื่อเป็นการส่งเสริมประชาชนให้เข้าถึงแหล่งข้อมูลข่าวสาร
จำเป็นต่อการยกระดับคุณภาพชีวิตทั้งหมดนี้
ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีจะพิจารณาในวันนี้ค่ะ
ส่วนกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะจะนำเอามติคณะกรรมการ
นโยบายการยางธรรมชาติหรือกนยค่ะ
ที่ก่อนหน้านี้ค่ะได้หารือและนำเอาข้อสรุปทั้งหมด
ทั้งมาตรการทั้งหมดนะคะกลับไปศึกษา
วันนี้ก็นำเอาผลสรุปทั้งหมดกลับมาให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
พิจารณาในสี่มาตรการค่ะ
ก็คือการบรรเทาความเดือดร้อนเกษตรกรชาวสวนยาง
โครงการสร้างถนนหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งกิโลเมตรค่ะ
โครงการส่งเสริมสถาบันเกษตรกรให้มีบทบาท
ในการรักษาเสถียรภาพราคายาง
รวมถึงโครงการลดพื้นที่ปลูกยางพารา
เพื่อปลูกพืชทดแทนอื่นค่ะ
สิ่งหนึ่งที่จะต้องจับตาในวันนี้นะคะ
ก็คือท่าทีของพลเอกประยุทธ์ค่ะ

พลังประชารัฐได้ออกมาบอกว่า
เตรียมที่จะเสนอรายชื่อของพลเอกประยุทธ์
เป็นหนึ่งในแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี

พลเอกประยุทธ์จะปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์
ซึ่งหลังการประชุมประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้เสร็จสิ้นนะคะ
นายกรัฐมนตรีก็จะลงมาชี้แจงในประเด็นต่าง

ที่จะมีการสอบถามถึงความชัดเจนพลเอกประยุทธ์ด้วยค่ะ

รายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ
ขอบคุณคุณสิริวัลแล้วก็ทีมข่าวด้วยนะครับ
ก็รอติดตามท่าทีของนายกรัฐมนตรีกันนะครับ